เตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์
ถ้างั้นในระหว่างนี้เราสองคนอาจจะยังไม่กวน

แล้วลองดูซิว่าพระแม่โพศพจะลงคุณไหม

อันนี้อันนี้เป็นคุณตุงหรือคุณพระแม่ครับ

แล้วเมื่อกี้นี้พระแม่ทำอย่างนี้คืออะไรฮะ

ในกรณีที่คุณตุงทำเนี่ยเห็นว่าคุณตุงต้องท่องนโมไปด้วย

ถ้าเราไม่ท่องไปด้วยหัวอยู่หัวหางอยู่หาง

หัวหัวข้าวกับหางข้าวไม่เหมือนกัน

หัวอยู่หัวสลับเม็ดเดียวไปได้หนึ่งแถว
เมื่อหนึ่งเม็ดไม่ได้ต้องแก้ใหม่เลยนะครับนะ

มันจะมีทางเรียวกับทาง ทาง ทางใหญ่ ครับ ทางเรียวกับทางใหญ่
ครับ คือถ้าเกิดคุณใส่สลับกันลงมาอย่างนี้

จะไม่มีกาวใช้ใช่ป่ะครับชาวล้านนาไม่ต้องใช้กาว
มันมีร่องตรงกลางใช่ป่ะครับเวลาประกอบแล้วก็ใส่ตรงกลางเลย
เอาเหรียญใส่เข้าไป เลยแล้วก็ ขมวดเข้ามาล้อมเลย นี่ ครับ
นี่คือภูมิปัญญาของเขา มันก็จะแน่นไม่หลุดไปไหนครับ
นึกออกยังครับไม่ต้องใช้กาวนะครับ ตัวนี้ จุดนี้ด้วย อ๋อเออเออเออ เออ
ญาชาวบ้าน ภูมิปัญญาชาวบ้านที่งดงามที่สุด
แล้วข้าวที่เอามาทำต้องทำพิธีปลุกส่งปลุกเสกอะไรก่อน
อันนี้ไม่ต้องปลุกเสกครับเพราะว่าข้าวคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว
เพราะเราเชื่อว่าข้าวมีวิญญาณของแม่ประสบอยู่ในตัวแล้วครับ

แล้วอันนี้คือคุณตุงเอาเอาไปแขวนที่ไหนบูชาที่ไหนได้บ้าง
อันนี้เราแขวนไว้หน้ารถหน้าบ้านนะครับหน้าหิ้งพระนะครับ
จะเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งนะครับตรงนี้

ก็มีบ้างครับเนาะแต่สมัยทำแจก

อันนี้ส่วนใหญ่ก็ประมาณ สามสิบเก้า บาทนะครับเนาะ

สมมุติว่าผมขับรถขับราอะไรเงี้ยผมควรจะเอาอันไหน
ที่ไปให้ป้องกันอุบัติเหตุพูดเพศภัยพูดผีปีศาจอะไรอย่างเงี้ย

ตอนห้อยเนี่ยเราต้องมีคาถาหรือเราต้องบอกอะไรไหม

ถ้าเราคิดดีก็ได้ดีเองนะครับจุดนี้ด้วย

ของคุณมดดำนี่ต้องเอาหลวงพ่อเกษมเขมโกครับนะ
อ่า หลวงพ่อที่เชียงใหม่
ลำปาง ครับว่าจะ ได้ไม่ค่อยสบายไปปล่อยอ๋อลำปางลำปาง
จะได้เกษียณสำราญบ้างครับนะบางทีตรงนี้

ห้า ข้างหลังเป็นเก้ารัชกาลที่บอกนะครับนะตามนี้
อันนี้ก็เป็นหลวงปู่แหวนรุ่นชนะศึกนะครับ

อาจจะมีคนคิดคนที่คิดร้ายมาดีกว่าเราบ้างครับนะ

ดำนะครับ ครับผม ของคุณหนุ่มของคุณหนุ่มนะครับก็จะเป็นครูบาศรีวิชัย ขอบพระคุณนะฮะ ครับครับ
อย่างอันนี้คุณเอาของหลวงพ่อเกษมนี่ตั้งแต่

พระเอามาให้ทำนะครับมาเก็บมาให้
แต่เห็นบอกของคุณเนี่ยมีตุงเยอะมาก
สะสมตุงข้าวเปลือกไว้เรียกว่าแห่งเดียวในประเทศไทยเลย

หมื่นกว่าชิ้นสองหมื่นกว่าชิ้นครับมาที่บ้านที่จังหวัดแพร่นะครับ

ก็ประมาณสิบห้าสิบหกปีครับนะ
เขาบอกจุดเริ่มต้นจริงพระแม่โพศพมาเข้าฝันคุณ

บอกให้ทำตรงข้าวเปลือกเนี่ย
เป็นวิมานของท่านเพราะท่านยังมีวิมานอยู่ไงครับ
ประเทศไทยของเราไม่มีวิมานไม่ประสบอยู่เลย

เข้ามาในคนในนิมิตฝันว่าอยากมีที่อยู่

จะเป็นผู้หญิงผมยาวนะครับนะ
ก็ถือรวงข้าวด้วย อ่อนหวานนิดนึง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

มาในนิมิตความฝันก็คือเราว่าอยากอยากมีที่อยู่นะ
สร้างให้หน่อยได้หรือเปล่านะครับนะ
ก็เลยค่อยสร้างมาเล็กน้อย
จนมีประมาณหมื่นกว่าชิ้น
ทอไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เป็นหมื่นกว่าชิ้น ครับไปเรื่อยๆจนจะได้สองหมื่นกว่าชิ้น เต็มหมดเลยหนึ่งในเมืองไทยและหนึ่งในโลกนะครับ โอ้โห หลายๆคนครับคง
จะเยอะเลยคุณก็นั่งทักนั่งทอไปเรื่อยอย่างนี้
จังหวัดแพร่ฮะ การเดินทางไปเยี่ยมชมวิมานแม่โพ
ศพของทีมงานมูไนท์ในครั้งนี้ ได้รับความสะดวกสบายจาก
นครจังหวัดน่านเพื่อเดินทางไปยังอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่กัน

หมายถึงการมีกินมีใช้อายุมั่นขวัญยืนนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือภายนอกของวิมานแม่ประสบนะครับนะจะมีลักษณะแบบนี้นะครับนะ
สถานที่แห่งนี้นะครับ เวลามีผู้สนใจมาเรียนการถักทอตุงดอกข้าว ก็จะใช้สถานที่นี่นะครับ ใช้ถักทอตุงดอกข้าว สอนพวกผู้ที่สนใจในการอยากเรียนรู้ตุงดอกข้าวของเราด้วยนะครับ
เราจึงใช้สถานที่แห่งนี้ฝึกทำตุงดอกข้าวนะครับ จะมีข้างในอีกนะครับนะ ลองตามมาชมดูข้างในได้นะครับ
นี่คือวิมานแม่ประสบภายในวิมานแม่ประสบนะครับหนึ่งเดียวในเมืองไทยหนึ่งเดียวในโลกนะครับ ซึ่งจะมีความสวยงามอลังการนะครับ มีทุกเหรียญพระเหรียญสตางค์รวมกันด้วยนะครับ ซึ่งทำมาจากตุงดอกข้าวนะครับ เพราะเราเชื่อว่าข้าวมีวิญญาณพระแม่ประสบสิงอยู่นะอันนี้ทำมาตั้งแต่ สิบเจ็ด ปีแล้วนะครับ ก็จะมี
แจกเข้าบางส่วนนะครับ อย่างคนมาเที่ยวก็จะแจกเข้าไปเพื่อความเป็นสิริมงคล ในพิมานพระศพแห่งนี้จะมีส่วนน้อย เมื่อเทียบกับจำนวนที่แจกเข้าไปทั้งหมดเลยนะครับ
ในวิมานแม่ประสบแห่งนี้นะครับ เราก็จะมีพระแม่ประสบนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ตรงกลางนะครับ และพระแม่ลักษมีนะครับ และพระแม่กวนอิม
ไฮไลท์ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ คือน้ำหมากขององค์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนนะครับ
ตัวนี้ด้วยเก็บรักษาไว้นะครับ ตอนอยู่โครงการพระป่าช่วยชาตินะครับ
สำหรับองค์พระแม่โพธิ์ศพนะครับ ตรงนี้มันมีพระเอามาให้บูชานะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ
การบูชาแป้งประสบก็จะใช้ผลไม้นะครับนะ ใช้ใช้นมนะครับใช้น้ำนะครับนะ
เพราะว่าแม่โพศพก็จะเป็นเทพนะครับซึ่งซึ่งจะไม่ทานเนื้ออยู่แล้วนะครับนะ
ที่ขาดไม่ได้คือข้าวนะครับ ข้าวต้องบูชาทุกวันนะครับ ข้าวกับน้ำนะครับ ต้องบูชาทุกวันเลย
ว่าเราเชื่อว่าข้าวมีวิญญาณ ข้าวคือพระแม่โพสพ
ความศักดิ์สิทธิ์ของแม่แม่โพธิ์ศพเนี่ยครับนะก็จะมีคนมาบนบานศาลกล่าวไว้นะครับ ถ้าได้แล้วก็จะมาบนมา ให้ท่านนะครับที่ตามที่ขอนะครับเขาเล่าให้ฟังว่าเขาก็ได้สิ่งที่เขาขอไปนะครับอ่าอย่างเช่นการเรียนก็สอบผ่าน มีงานมีการงานก็มีงานทำนะครับ
บางคนไม่มีงานทำก็มาขอการงานทำก็จะได้งานที่ประสบความสำเร็จงานที่มุ่งมั่นทำไว้นะครับ ให้พระแม่ประสบท่านช่วยไว้นะครับ เพื่อให้ได้ในงานทำที่ดีนะครับ จุดนี้ด้วย
ภายในวิมานแม่สบแห่งนี้นะครับ นอกจากจะเป็นให้ชมความอลังการงานสร้างแล้ว ก็จะใช้เวลาว่างนะครับ มานั่งสมาธินะครับ และฝึกจิต
เพื่อให้มีสมาธิยิ่งขึ้นนะครับ จุดจอจุดนี้นะครับ บางครั้งก็จะใช้สถานที่แห่งนี้สวดมนต์นะครับ ทุกครั้งเลยนะครับ จุดจุดนี้
ถ้าผู้ใดสนใจจะเยี่ยมชมวิมานแม่ประสบแห่งนี้นะครับ ก็ติดต่อ ล่วงหน้ามาก่อนได้นะครับ วิมานแม่ประสบยินดีต้อนรับทุกท่านขอบคุณครับ

ทำตามที่อย่างที่ตัวเองฝันวันแรก ที่พระแม่โพสพมาฝัน

มีโอกาสไปรับใช้หลวงตามหาบัวนาน แค่ไหน ครับ

สิบสามปี โครงการช่วยชาติ สิบสอง สิบสามปี

เมื่อกี้อย่างที่บอกไปนะฮะว่าคุณเองเนี่ยมีร่าง
เป็นร่างทรงขององค์พระแม่โพศพถูกไหมครับ

ก็ได้มีการมาลงคุณด้วยชั่วระยะหนึ่ง

ครับเพราะจะต้องของคู่กันไปไหนไปด้วยกัน

แล้วมาร่างทรงก็คือประมาณ สิบห้า ปีครับนะ
ปีช่วยเหลือคนดูดวงให้คนนะครับ
ดูลายมือดูชื่ออะไรอย่างนี้ครับนะคือเจ้าแม่จะมาเข้าเข้าประทับทรงก่อน แม่โพสพ ครับจะดูให้อ๋อเหรอเจ้าแม่จะดู อะอย่างสมมติเนี่ยชื่อคชาภาตันเจริญเนี่ย ดูได้ไหมตอนนี้ อ่าดูได้ค

คชภาตันเจริญใช่ป่ะครับ
เป็นคนที่ว่าไม่ยอมใครด้วยนะครับนะ

กล้าได้กล้าเสียเป็นความมั่นใจในตัวเอง
คือจะไม่ค่อยแคร์ใครครับนะ

อันนี้คือเป็นการทำนายไทยทักจากชื่อ

ก็แม่แม่ประสบก็จะมาดูผ่านแป๊บหนึ่งนะครับนะ

อันนี้จากการงานช่วงนี้ช่วงนี้งานจะเยอะครับนะ

ปานกลาง

คือเงินได้ก้อนก็ออกก้อนนะครับนะ
ได้มาก้อนหนึ่งก็ออกก้อนหนึ่งครับนะ

ครับตามตามดวงนะครับตรงนี้ครับนะ

นะเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย

บอกว่าการที่พระแม่โพศพเนี่ยนะครับ

ครับช่วยให้คนได้มีกินนะครับ

ได้มีสิ่งกันสิ่งชั่วร้ายครับนะ
อย่างน้อยได้มีอะไรที่เก็บไว้กับตัวเองบ้างนะครับนะ
อย่างน้อยเราเรามีตะกรุดมีของขลัง

ได้เป็นสิริมงคลนะครับตรงนี้ด้วย

พอทราบว่าตัวเองเนี่ยนะฮะมีพระแม่โพศพ
ตอนที่มีพระธุดงค์ท่านทักยังไง

องค์แรกคือแม่ประสบอยู่ตลอดเวลา
องค์สองคือพระแม่ลักษมีนะครับ
และองค์สุดท้ายพระแม่กาลี

ถ้าถ้าถ้าที่เราเชิญท่านมาครับนะ

ลักษมีก็ถือดอกบัวขี่เสือ
แล้วเวลามาเข้านี่มีต้องเตรียมของไหว้อะไรหรือเปล่า
ที่บ้านต้องมีครับที่ตำหนักที่แม่ประสบ

ความฝันก็คือท่านจะถือดอกบัวแล้วก็ขี่เสือมาด้วย

พระแม่ทั้งสามองค์เนี่ยจะมาคุยกับคุณมาเจอคุณ

ก็จะให้มาบอกกันการล่วงหน้าทุกอย่างเลยครับนะ

ที่จังหวัดแพร่นะครับหลายๆหมู่บ้านนะครับ

ช่วยเหลือเขาก็คือการให้ข้าวกินให้อะไรของมี
ช่วยเหลือมีน้ำใจให้เขาช่วยเหลือทุกอย่าง
เหรียญเงินเหรียญทองบ้างครับช่วยทุกอย่างเลย

ชีวิตไม่ดีขึ้นเพราะแม่ให้ช่วยเหลือตัวเอง

จะดุนิด นึง ดาบคุณรู้ได้ยังไงว่า คุณมีองค์พระแม่กาลี

เขาจะมาที่บ้านเขาจะมาหาบ่อยครับนะ

แม่โพศพนะครับเพราะว่าอยู่กับเราตลอดเวลา
เพราะเราอยู่ทำเหรียญตลอดเวลาครับนะ

ถ้าเกิดมีใครสนใจอยากไปชมวิมานแม่โพศพ

ได้ครับ ที่จังหวัด แพร่นะครับตรงนี้ด้วย ที่ไหน เอ่ย

ตรงเลยวิมารแม่โพศพเลย

แล้วถ้าเกิดมีคนอยากจะเรียนการทำตุงแล้วฮะ

ทำให้เขารู้สึกว่ามีอะไรดีเข้ามาชีวิตของเขามากขึ้น
วันนี้ขอบคุณนะฮะอุตส่าห์เอาของมาฝากกันด้วย

คือเรื่องราวของดีทีเด็ดของคุณตุงนะครับ

จะพาไปทำบุญกับครูใหญ่ใจดีกันครับ
ครับ